เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สาม สามวันแล้วค่ะ

ทีนี้ฮะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะมาชำแหละระบบการศึกษาไทย

ก็มันจุดเริ่มต้นมาจากจุดนิดหนึ่งนะฮะ
ที่เมื่อวันเปิดเทอมก็มีภาพที่แชร์กันในโซเชียล
ว่ามีเด็กนักเรียนต้องรอต่อคิวตากฝน
เพื่อวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงเรียน
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่คนในโซเชียลเขาบอก
นี่คือความล้มเหลวในระบบการศึกษา
ทีนี้อาจารย์สุภาพก็เลยเอาเรื่องอื่นเรื่องของการศึกษามาพูดด้วยนะครับ
ติดตามจากอาจารย์สุภาพเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอเริ่มต้น
ด้วยภาพที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เป็นภาพที่เขาส่งกันในโซเชียลครับ
เป็นภาพที่มีคำอธิบายว่า นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ต้องเข้าแถวตากฝนเพื่อรอคิวตรวจอุณหภูมิ ที่เห็นในภาพนี่ล่ะ
ถามว่าท่านผู้ชมคิดยังไงกับภาพนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับ
ว่านี่เป็นการล้มเหลวทางการศึกษา อย่างหนึ่งที่ครูคิดไม่เป็น
สอนให้มีระเบียบมีวินัยแต่ไม่มี วินิจดุลยพินิจ
ผมก็เผื่อใจเอาไว้ว่าเอ๊ะมันภาพตัดต่อหรือเปล่า
ก่อนที่จะเข้ารายการมาก็มีภาพตามมา
เป็นคำชี้แจง จาก โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี
แล้วเขาก็ส่งภาพ ประกอบตามมาให้ด้วย ภาพนี้อธิบายว่า
ครูกำลังกางร่มให้เด็กที่ลงจากรถ เพื่อ เพื่อไปตรวจอุณหภูมิ
ฉะนั้น ระหว่างภาพเก่ากับภาพใหม่เนี่ย มันเป็นภาพกันคนละมุม
นี่เป็นภาพภาพที่ทางโรงเรียนส่งมาอีกมุมหนึ่ง
แต่ว่าภาพที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยอีกมุมหนึ่งเอาลองลองประกบภาพกันดูสิครับ
นั่นซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพที่ส่งมาในโลกออนไลน์ ภาพขวามือเป็นภาพที่ทางโรงเรียนส่งมา
คำถามก็คือว่าภาพซ้ายมือเนี่ย เป็นภาพตัดต่อไหม
ภาพปลอมไหมไม่ใช่หรอกครับเป็นภาพจริงแต่ว่าน่าจะถ่ายตอนที่เริ่มใหม่ๆเนี่ย
นักเรียนก็คงจะต้องตากฝนไปรอคิว
แล้วภาพขวามือ ภาพที่ทางครูเขาเอาร่มมากางให้เด็ก
นั่นจะเป็นภาพน่าจะเป็นเหตุการณ์ตามมาว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เด็กกลัวกลัวเด็กเปียก นี่ทั้งหมดเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าคนเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย
เขาถามว่าอะไรกันนักกันหนา เออทำไมต้องไปเคร่งครัดกันถึงขนาดนั้น
ดีไม่ดีเนี่ยเด็กที่ไม่ป่วยก็อาจจะไปป่วย
เพราะโดนฝนนั่นแหละ ถึงแม้จะเอาร่มไปกางให้
แต่มันก็กันทั้งหมดไม่ได้หรอก คำถามคือ
ทำไมไม่ให้เด็กเข้ามาอยู่ในร่มก่อน แล้วค่อยวัดไข้กันทีหลัง
มันก็ทำได้นี่ครับ ครูบาอาจารย์ย่อมมีดุลยพินิจ
อ้าวเขาถึงวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่า
นี่คือความล้มเหลวของการศึกษาไทย ทำไมต้องวิจารณ์วิจารณ์ไปไกลขนาดนั้น
เพราะว่า เรา ไม่สอนให้คนคิด ไม่สอนให้คนวินิจฉัยเหตุผล
แต่สอนให้คนเคร่งครัด ให้จดจำให้เคร่งครัดในระเบียบ
การศึกษาบ้านเราจึงต้องมี เคร่งครัดในเรื่องระเบียบเอาไว้ก่อน
เสื้อผ้าหน้าผมต้องมีระเบียบ ชุดนักเรียนต้องมีระเบียบ
ชุดนักเรียนเด็กผู้ชายใส่เสื้อ ชุดนักเรียนต้องเอาเสื้อใส่ในกระเป๋า
หลุดออกมานอกกระเป๋าเมื่อไหร่โดนทำโทษ
ผม ทั้งหมดสารพัดสารพันเราอยู่กับระเบียบวินัย
แต่ว่าเราไม่สอนให้คนคิด สุดท้ายขึ้นมาเขาก็บอกว่าระเบียบวินัยที่พยายามสร้าง
ขึ้นมาเพื่อจะควบคุมเด็กให้อยู่ในระเบียบวินัย มันก็อยู่ได้เฉพาะในสถานศึกษา
ออกมานอกสถานศึกษา เด็กที่เคยมีระเบียบวินัยในสถานศึกษา
ออกมาข้างนอก มีวินัยไหมล่ะครับ เข้าคิวเป็นไหมล่ะครับ
เออทำไมไม่เหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยในสถานศึกษาเขามีระเบียบวินัย
เขาบ่มเพาะเด็กของเขา แล้วออกมาข้างนอกโรงเรียนเขามาใช้ชีวิตประจำวัน
เขาก็เป็นคนมีระเบียบวินัยทำไมของเราเคร่งระเบียบวินัยในสถานศึกษา
แต่ออกมาข้างนอก เราไม่เคร่งระเบียบวินัยอันนี้ก็น่าคิดนะครับ
และที่ตามมาแม้กระทั่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย
ปักชื่อโรงเรียนมีคำถามว่า ยกเลิกได้ไหม
เพราะอะไรครับมาถึงวันหนึ่งเกิดวิกฤตโควิด
พ่อแม่เกือบจะไม่มีเวลาซื้อเสื้อไหมไม่ใช่มีเวลาไม่มีเงิน
จะซื้อเสื้อใหม่ให้ลูกก็ใช้เสื้อเก่า
ใช้เสื้อเก่าเนี่ยถ้าเรียนอยู่ป๑พอขึ้นป๒
ต้องไปเลาะแล้วก็ปักปักชื่อใหม่ปักใหม่เพราะว่า เพราะว่าคนละชั้นแล้ว
แล้วถ้าพี่ เอาเสื้อมอบให้น้อง อันนั้นต้องไปเลาะทั้งชื่อ
ทั้งนามสกุล ทั้งโรงเรียนเลยนะเพราะว่า มันใช้กันไม่ได้
คำถามคือระเบียบเหล่านี้เรายังจำเป็นต้องต้องมีไหม
ปักชื่อเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ทั้งปักชื่อทั้งเลาะชื่อเก่า
ออกปักชื่อใหม่เขาบอกหลายตังค์ในภาวะที่พ่อแม่ผู้ปกครอง
กำลังลำบาก ถึงแม้ว่าจะเงินไม่มากแต่ว่าคนที่มีลูกหลายคน
คนที่พี่จะส่งมอบเสื้อให้น้องก็ต้องไปเสียเวลากับเรื่องนี้
เขาถึงตั้งคำถามว่าเราควรจะทบทวนกันเรื่อง
การปักชื่อ โรงเรียนปักชื่อนักเรียนปักชื่อชั้น ในเสื้อนักเรียนแล้วหรือยัง
เพราะว่ามันก่อความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง เรียนฟรี ตามรัฐธรรมนูญ
วิพากษ์วิจารณ์กันมานานแล้วนี่ครับเรื่องการศึกษาฟรี
แต่มีคนถามว่าฟรีจริงไหม วันนี้คนที่ส่งไลน์มาให้ผม
เขามีคำถามว่าฟรีจริงไหม แล้วเขาก็ส่งรายการที่เขาต้องไปจ่ายให้ลูกที่โรงเรียนมา
มาให้ผมดู ภาพอยู่ทางขวามืออาจจะเห็นไม่ชัด
แต่ผมจะอธิบายว่าเป็นภาพที่เป็นนักเรียนชั้นชั้นมสอง
โรงเรียนเขาว่าระบุมาชัดเจนเลยครับ
ปีการภาคเรียนปีการศึกษานี่แหละสองห้าหกสามเนี่ย
ภาพขวามือเป็นค่าอะไรบ้างครับ
เป็นค่าเงินทำบุญต่อปีการศึกษาห้าสิบบาท เป็นเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายอบรมคุณธรรมสองร้อยบาท
เป็นเงินประกันชีวิตต่อปีการศึกษาสองร้อยบาท เป็นเงินบริจาคสนับสนุนการเรียนคอมพิวเตอร์และปรับบริบทการเรียนห้าร้อยบาท
เป็นเงินบริจาคสนับสนุนพัฒนาการจัดบริบทโรงเรียนจ้างพนักงานทำความสะอาดต่อภาคเรียนสามร้อยบาท
เป็นเงินค่าเครื่องหมายลูกเสือค่าบำรุงสี่สิบบาทเป็นเงินค่าเสื้อกีฬาสีค่าอาหารและกิจกรรมกีฬาสีสามร้อยบาท
รวมทั้งหมด เจ็ดรายการ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้ผมไม่มีความรู้จริงๆว่า โรงเรียน เก็บได้ไหม
ก็ไหนบอกว่าการศึกษาฟรีหรือว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาฟรี
อันนี้เป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้โรงเรียนสามารถเรียกเก็บได้มีระเบียบอย่างนั้นหรือเปล่า
แล้วมันมีบรรทัดฐานในการเก็บเท่ากันไหมบางโรงเรียนเนี่ยเก็บค่าบูรณะรั้วโรงเรียนก็มี
ฉะนั้น ในภาวะปกติ ก็ว่ากันไปเถอะครับ
แต่ว่าในภาวะที่ผมย้ำมาตลอดว่านี่เราอยู่ในภาวะมหาวิกฤตเศรษฐกิจ
คนตกงานพ่อแม่ตกงานไม่มีรายได้ รายได้ที่เคยมีหายไปเพราะตกงานหางานใหม่ไม่ได้
และมีลูกต้องเข้าเรียนหนังสือก็หวังพึ่งว่าการศึกษาฟรีเนี่ย
ไม่ควรจะต้องมาใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทไปเป็นค่าอะไรต่อมิอะไรไม่รู้
ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ช่วยตอบมาทีเถอะ ว่า
เรื่องนี้โรงเรียนเนี่ยทำผิดระเบียบไหม หรือว่าโรงเรียน
มีช่องทางที่จะเก็บได้กระทรวงศึกษาเปิดช่องไว้หรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องไปดูบริบทของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่า ให้การศึกษาฟรีที่เขียนกันเลยว่า
ลดช่องว่าง ทางการศึกษาลดช่องว่างความเสมอภาคทางการศึกษา
ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาลดช่องว่างให้ลูกคนไม่มีตังค์
ลูกคนจนได้มีโอกาสเรียนหนังสือแล้วอย่าลืมนะครับ
ปีนี้เดี๋ยวไปดูดีๆเถอะ เด็กที่เคยเรียนหนังสือ
จะไม่ได้ไปเรียนหนังสือเพิ่มขึ้นมาอีกหลายคน
เพราะมหาวิกฤตเศรษฐกิจอันผลพวงจากโควิด นี่ก็เป็นการขีดเส้นใต้
และจะรอคำตอบคนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษา
ช่วยตอบมาหน่อยว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ที่เป็นค่าอะไรต่อมิอะไรเนี่ย เปิดช่องให้เก็บได้
ผิดหรือไม่ผิดนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ เป็นเรื่องที่สะท้อนนะฮะ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
อาจารย์จะมาเจอกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐแบบนี้เป็นประจำ
ก็หยิบยกประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมาวิเคราะห์นะครับ